คุณผู้ชมนอกจากเรื่องราวดีแบบนี้แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็ดีเหมือนกันค่ะ
คือเป็นการตอกย้ำว่าครัวไทยคือครัวโลกอย่างแท้จริงเลยนะ
เพราะว่าหมีขาวรัสเซียเขาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ใช่ไหม
ก็ทยอยสั่งนำเข้าสินค้าที่เป็นอาหารไทยเนี่ย
เพื่อไปให้คนที่ไปเที่ยวที่นั่น

แล้วก็ยอดรวมตอนนี้คุณผู้ชมมูลค่าเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะ
โดยนายวิสิตลิ้มลือชานายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป
และประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ
บอกว่าทางรัสเซียมีการสั่งซื้อสินค้าประเภทอาหารจากไทยจำนวนมาก

เพื่อจัดส่งไปยังร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ต

ที่อยู่ใกล้กับสนามการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า

ตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมใช่ไหมคะ

ต้องเอาพวกอาหารพวกนี้ไปรองรับแฟนบอลทั่วโลก
ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียเขาสั่งซื้อสินค้าจากไทยแล้วก็ทั่วโลกน้อยนะคะ
เพราะว่าเขาประสบปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนที่มันอ่อนค่าลง
แต่ว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้เลยยิ่งรัสเซียเป็นเจ้าภาพ

สำหรับช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้
รัสเซียเขานำเข้าสินค้าไทยทั้งหมดเนี่ย
รวมแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ
มาดูสินค้ากันหน่อยว่าส่วนใหญ่เขานำเข้าอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกสินค้าเกษตรแปรรูปผลไม้กระป๋องแปรรูป
แล้วก็อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป
รวมถึงเครื่องดื่มเครื่องปรุงอาหาร
มูลค่าเนี่ยคุณผู้ชมรวมๆแล้วตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านบาทนะคะ

ข้าวก็ยังมีเหมือนกันมูลค่า สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
ผลไม้สดผลไม้แช่แข็งผลไม้แห้งอีกเก้าสิบห้าล้านบาท

เป็นอาหารที่เป็นสินค้าที่รัสเซียนำเข้าจากไทยนะคะ
ซึ่งทางด้านนางจันทิรายิ้มเรวัตวิวัฒน์รัฐ
อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ

ว่าด้วยอานิสงส์ของการแข่งขันฟุตบอลโลก
มันส่งผล ให้กลุ่มสินค้าส่งออกไปยังรัสเซียเนี่ย
เติบโตมากที่สุดในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะ
โดยเฉพาะเครื่องรับโทรทัศน์เติบโตขึ้นร้อยละร้อยละหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ
เพราะว่าหลายคนไปดูไงไปดูการถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลโลก
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคำสั่งซื้อจากเจ้าของลิขสิทธิ์
ของทีมชาติต่างที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
มายังผู้ผลิตชุดกีฬาของไทยจำนวนมากเลย
คือจะผลิตให้กับนักกีฬาฟุตบอลผลิตให้กับกองเชียร์ทั่วโลก
มูลค่าตรงนี้มากกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ